คุณผู้ชมครับฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

ร้านนี้เลยค่ะผักดองสามรส
จากร้านดีต่อใจ
ผักดองนี้ทำด้วยใจจริงนะคะมีแตงกวาญี่ปุ่นแครอทหัวชัยเท้าแรดิชนะคะ
ซึ่งเขาเน้นในเรื่องของความสะอาดทุกขั้นตอนเลยนะคะ

เขาต้องการให้สินค้าของเขาสดใหม่ไม่ได้ค้างสต๊อก
เขาให้ผักตามน้ำหนักจริงไม่รวมขวดบรรจุพันธุ์นะคะคุณ
เรียกได้ว่าผักนี้แน่นเต็มขวดที่สำคัญใช้ความหวานจากย่าหวาน
ใครดูแลสุขภาพอยู่ทานได้หายห่วง
แต่ใครสนใจสั่งซื้อนี่ถ่ายภาพเก็บไว้ได้เลย

เอ้าใครจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทานรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยากให้เราไทยรัฐทีวี
ช่วยโปรโมทร้านของคุณก็เข้าไปดูกติกากันได้นะครับ
ใช่ค่ะพวกเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทรีวิวสินค้านะคะ
แล้วจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน